คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงชื่อของพจน์อานนท์นะคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นผู้กำกับร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
และที่สำคัญเลยในช่วงปีที่ผ่านมา
ก็ได้รับตำแหน่งผู้กำกับแห่งปีไปโดยปริยายด้วย

เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามก้าวสู่ความสำเร็จของผู้กำกับฝีปากกล้าคนนี้กันค่ะ
ถนนไหม ว่านี่นี่จะทำอะไรอะศพอาม่า
ถูกขโมยไป ไม่มีศพพินัยกรรม
เปิดไม่ได้ แบบหนึ่งอะ ผมจะร้องยังไงอะครูผมไม่เคยร้องลูกทุ่ง
หนูไม่เลิก โรสไม่นี่แล้วใช่ไหม

คุณอย่ามาเซ้าซี้ได้ปะความจำเสื่อมก็

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนอย่างผม นี่มันยังไงล่ะครับ
มีเพียงสองเรื่องทำรายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาท
สวัสดี หลอด สวีดัส เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ เจริญพรญาติโย
ที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่
กดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจ
ขณะที่ ห้า อันดับหนังทำเงินในปีที่ผ่านมา
ใน ห้า เรื่องเป็นของผู้กำกับที่คร่ำหวอด
ในวงการหนังไทยมานานถึง สามสิบ ปีเต็ม
ล้มลุกคลุกคลานฝ่าด่านเสียงวิจารณ์
พังงาดขึ้นแท่นผู้กำกับร้อยล้านในปีที่ ยี่สิบเอ็ด ของการทำหนัง
จากผลงานเรื่องที่ ยี่สิบแปด ของตัวเอง
กาเมเขาห้ามคิดชู้แต่ถ้าผัวเขาไม่อยู่

นี่โยมสองคนมาเล่นมุกตลกอะไรกันในวัดแบบนี้
หลวงพี่แจ๊สมันอาจจะโดนใจคนกลุ่มกว้าง
แล้วมันก็ประกอบด้วยกันหลาย ๆ อย่าง

พอแจ๊ดมาเล่นเป็นพระมันก็มันก็ประสบความสำเร็จ
คนไทยแบบนับถือศาสนาพุทธ
ด้วยนะครับ แล้วมาดีมาเจอกับ

ซึ่งใครๆก็ร้องได้เด็กๆก็ร้องได้
พอไปดูหนังแล้วหลังเราตลกแล้วมีสาระด้วย
ก็เลยทำให้คนหลาย ๆ คนก็บอกต่อว่าหลวงพี่แจ๊สตลกอะไรเงี้ย

คนไทยกับพระเนี่ยเป็นของคู่กัน
เพราะคนไทยนับถือศาสนาศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่
หลายคนคงสงสัยว่าความสำเร็จแบบถล่มทลายของหลวงพี่แจ๊ส สี่จี
สร้างสถิติอะไรไว้บ้าง
หลวงพี่แจ๊ส สี่จี เป็นหนังไทยเพียงเรื่องเดียว
ที่ฝ่าด่านมหาโหดของหนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์

ที่พาเรทเข้ามาโกยเงินไปเป็นพันล้าน
ทำสถิติรายได้เปิดตัวเป็นอันดับที่สอง
เบียดพี่มากพระโขนงให้หล่นไปในอันดับที่สาม ไอที่วัด
ขึ้นแท่นหนังทำเงินสูงสุดของปี
ด้วยรายได้กรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่
รวมแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านห้าแสนบาท
ทั่วประเทศอยู่ที่ราว ห้าร้อย ล้านบาท
กลายเป็นหนังทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในเมืองไทย

ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเมืองไทยรางวัลเมืองนอก
รางวัลอะไรก็ได้มาระดับเอเชียระดับ

เราก็รู้สึกว่ามันก็พอไหม
สำหรับอาชีพผู้กำกับอย่างนี้
ตอนนี้เราก็ทำตอบตอบโจทย์หนังให้กับคนที่
ที่ต้องการความสุขความสนุกสนาน
เพราะว่าพี่พี่มีครบมาหมดแล้ว

รางวัลก็ไม่มีแต่เราแต่เราได้หมดทั้งรางวัล
ทั้งกล่องทั้งเงินทั้งอะไรได้หมด
เราก็เราก็ภูมิใจแล้วที่เรามาถึงจุดนี้ได้
แต่ถึงจะประสบความสำเร็จแค่ไหน
แต่ผู้กำกับที่ชื่อพจน์อานนท์คนนี้

เหล่านักวิจารณ์และชาวเน็ตอยู่ดี

พี่ก็เงียบหายไปเหมือนผู้กำกับคนอื่นนะ

ก็ไม่เคยไปทำอะไรให้พวกเขา พวกเขา

เขาก็ด่าพจน์อานนท์นี่แหละ

ยิ่งโจมตีก็ยิ่งเป็นการช่วยโฆษณาชั้นเลิศ

ผลิตผลงานภาพยนตร์แทบทุกปี
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
เตรียมปล่อยออกมาอีกมากถึงสี่เรื่อง
ชนิดที่ไม่มีผู้กำกับคนไหนเขาทำกัน

คนที่ด่าหนังเราอะไม่ดูหนังเราอยู่แล้ว
แต่คนที่ที่ไม่ด่า เขาจะดู
เพราะว่าไอ้เงินเงินร้อยหกสิบร้อยหกสิบกว่าล้านเนี่ย มันจะได้มา
แต่เมื่อคนไปซื้อตั๋วหนังเนี่ยไม่ใช่แบบ สิบคนยี่สิบคนนะ

แสดงว่าเราเราต้องมีอะไร

เพราะฉะนั้นด่าก็ด่าไปเราเราชิน

การพูดถึงเรียกได้ว่าเป็นกระแสปากต่อปาก
แบบนี้ดีกว่า สร้างปรากฏการณ์ทั้งพูดง่ายๆคือทั้งโดนด่าทั้งโดนชมบ้างนะ
ถ้าโดนด่าแล้วได้ร้อยล้านเนี่ยก็ยอม โพสต์บอกแบบนี้ ยอม ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ มากมายให้ติดตามกันค่ะ
Subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดทุกรายการดีๆค่ะ